มีเรื่องของอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่สงขลามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันหกคันรวด
กลางสะพานข้ามคลองอุตภัวที่หาดใหญ่นะครับ

เนื่องจากหินนั้นหล่นอยู่เกลื่อนถนน
ทำให้รถคันหน้าเบรกกระทันหัน
คันที่ตามมาก็เลยชนต่อต่อกันไปนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกัน หก คันรวด บน
สะพานข้ามคลองอู่ตะเภาถนนสายเอเชียอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งพบว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนส่วนรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุได้รับความเสียหายด้านหน้าและท้ายรถซึ่งตรงจุดเกิดเหตุมีหินตกอยู่เกลื่อนถนน ตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ต้องเร่งเคลียร์เส้นทางเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทำให้การจราจรติดยาวเหยียดกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
และส่งผลกระทบกับผู้ที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่

ระบุว่าสาเหตุเกิดจากรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้รถที่ขับตามหลังมาเบรกไม่ทัน
จึงชนท้ายกันหกคันรวดกลางสะพาน

น่าจะเกิดจากหินที่ตกอยู่เกลื่อนถนน

นายอนุวัฒน์พึ่งมาอายุสิบห้าปี

ถนนสุวินทวงอำเภอเมืองปราจินบุรี

ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีสอบสวน

อายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถเก๋งทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมืองปราจีนบุรี

ขี่รถจักรยานยนต์มาจากสี่แยกไฟแดง

ทำให้รถพุ่งชนอย่างจัง

ถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตกลางทุ่งนา

อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
โดยที่เกิดเหตุพบศพนางลำดวนเติมศรี
อายุหกสิบเก้าปีนอนหงายอยู่บริเวณ

ใบหน้าทับสายไฟฟ้าที่ห้อยลงมาจากเสาไฟ
และใกล้กันพบแม่วัวท้องแก่สองตัว

นายยุทธนาเพ็งพันธ์อายุห้าสิบปี

เห็นผู้ตายจูงวัวออกไปเลี้ยงตามปกติ

คิดว่านอนพักผ่อนเช่นทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้นอนนานผิดปกติ

ก็พบว่านางลำดวนและวัวอีกสองตัว
นอนทับสายไฟฟ้าเสียชีวิตอยู่ที่พื้น

ขณะที่นางลำดวนจูงวัวออกไปกินย่า

ได้เดินเกี่ยวกับสายไฟฟ้าที่ห้อยลงมาจากเสาไฟ
แล้วถูกไฟช็อตเสียชีวิต